ทุกผู้ชมครับมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะฮะหญิงสาวคนหนึ่ง
เสียงมาแต่เช้ามืดเลยฮะเหมือนกับจะให้ชาวบ้านเนี่ยรู้ว่าเออวันนี้วันพระนะ อ่า ค่ะ
ไปดูหน่อยนะฮะ ทุกคนคือตอนนี้มันเวลา
ตีห้ายี่ห้าเว้ย ตีห้ายี่สิบห้ามึง จ้า ไอเราก็เลิกงานดึก
สวรรค์ไปเลย สู่สวรรค์มนรักดอกคำใต้
แต่เจ้าของคลิปบอกมันไม่ได้สู่สวรรค์แล้วมันนิ่งเงียบไปมันยังมีอีกหลายเพลง
ยันสว่างนะฮะเพราะวันพระ

คนก็บอกว่าก็วันพระเดือนหนึ่งกี่ครั้งเชลสี่วัน
คือผมไม่แน่ใจว่าหญิงสาวคนนี้เธอเพิ่งกลับมาอยู่ที่บ้านหรือว่า
เธอบอกเพิ่งเธอเลิกงานดึกใช่ไหม
เท่ากับว่าอยากนอนตื่นสายหน่อยใช่ไหมฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะหรือว่าทนมาตั้งแต่เด็ก
จนทำงานแล้วทีนี้พอเลิกงานดึก
ก็เลยไม่ไหวก็เลยอัดคลิปแล้วก็โพสต์ลงโซเชียล ค่ะ

คือเพลงแบบเธอบอกโอ้โหทุกวันพระมาตั้งแต่เช้ามืด
นี่นะฮะ เธอก็บอกว่า ได้ถามแม่แล้วนะ
คือแม่บอกว่าวันนี้วันพระ
เขาก็เลยเปิดเครื่องขยายเสียงเป็นวัดแถวบ้าน
แต่เธอบอกเสียงมันดังมากตั้งแต่ตีห้า
ทั้งที่วัดเนี่ยไม่ได้จัดงานอะไร
ก็คือวันพระปกติทั่วไปนะครับ
เราก็โทรไปถามหญิงสาวเจ้าของคลิปนะครับ
เธอบอกว่าบ้านของเธอเนี่ยอยู่ติดกับวัด
แล้วก็อยู่ติดแถวหอกระจายเสียงของวัดด้วยนะฮะ
เป็นวัดศรีสะเมืองตำบลเมืองเก่า
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรี
วัดเนี่ยจะเปิดเพลงเสียงดังมาก
ตั้งแต่ตีห้าจนสะดุ้งตื่นนอนต่อไม่ได้
ก่อนหน้านี้เธอบอกเธอเคยไปร้องเรียนผู้ใหญ่บ้านแล้ว

เอาละแม้ว่าทุกครั้ง ก่อนจะเปิดเสียงตามสายเครื่องขยายเสียงแบบนี้ทางวัด
จะกล่าวกราบขออภัยและขอโทษที่ทำให้เสียงดังนะฮะ
แต่คือเธอบอกมันเจอทุกวันพระอะ

คือเราก็ตื่นแหละเพราะว่าบ้านเราอยู่ข้างวัดเลย
แล้วคือมันเปิดดังตามตามคลิปวิดีโออะ

เราเคยแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแล้วโอเคมันดีขึ้น

เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีงานศพมีอะไรมันก็ไม่ได้ดังเนาะ

ค่ะใช่ค่ะเพราะว่ามีงานเขาก็ไม่ได้เปิดดัง

แต่วันนี้รู้สึกว่ามันโคตรดังเลย
เออเราก็เลยตื่นตื่นมาแล้วก็

แม่บ้านชุมชนวัดโรงเรียนนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องลักษณะแบบนี้เราเล่าบ่อย
ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะ

เพราะผมอยู่กับวัดตั้งแต่เด็ก

แบบทำงานเลิกดึกมากจริงอะไรแบบนี้ทำงานกะกลางคืนแล้วกลางวันนอนหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
บางคนอาจจะไม่ได้ทำงานเลิกดึกแต่ก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ ก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะแล้วแต่คนนะฮะ
เอาเป็นว่าเธอก็ตัดสินใจโพสต์ลงโซเชียลนะครับเพื่อจะสอบถามว่าเอ๊ะมันดังไปไหม เนี่ย ค่ะ
เจ้าดอกคำใต้เนี่ยใช่ไหม เหมือนท่านผู้ชมบางท่านบอกเพลงเพราะดีออก หาฟังยากแล้วด้วยนะเพลงเนี่ย
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่วัดศรีสะเมืองนะฮะใกล้
ใกล้บ้านของคุณผู้หญิงเจ้าของคลิปนะครับอยู่ที่กะบินบุรีปราจีนบุรีนะฮะ
ก็ไปสอบถามท่านจ้าวาดวัดนะครับ ท่านจ้าวาดวัดศรีษะเมืองบอกว่าทางวัดก็เปิดเพลงแบบนี้มาเป็นประเพณีมานานหลายปีแล้ว
ถึงวันพระเนี่ยจะเริ่มเปิดตั้งแต่ช่วงตีห้าครึ่ง ก็จะเริ่มจากเบาๆก่อนต้องวอร์มก่อนใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
แล้วก็ดังขึ้นเรื่อยแล้วสุดท้ายเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเพลงธรรมะแต่ตอนเช้าแบบปลุกก่อนเริ่มเบาก่อน
พริ้วลมพัดฉ่ำก่อน เห็นไหมได้นกเขาคู่รักซะหน่อยนะ นี่ คือท่านเจ้าวาดท่านบอกว่าท่านต้องการใช้สื่อ กระจายเสียงตรงนี้เนี่ย ค่ะ ไอเราก็เลิกงานดึก นี่สวย
สื่อไปยังชาวบ้านว่าวันนี้วันพระนะชาวบ้านเนี่ยจะได้อ๋อวันนี้วันพระจะได้ตื่นมาแล้วก็เตรียมกับข้าวกับปลาหุงหาอาหารมาทำบุญในรุ่งเช้า
ทางวัดไม่ได้คิดจะเปิดเพลงเพื่อเป็นการรบกวนชาวบ้าน อ่า ลำโพงอยู่ด้านบนเนี่ยค่ะ มันก็กระจายเสียงไปทั่ว
ใช่คือเอาละก็เข้าใจนะที่มีคนร้องเรียนมาจากนี้ไปทางวัดเนี่ยจะพยายาม ทำตามที่ผู้ที่ร้องเขาต้องการนะนะคืออาจจะเบาเสียงลงหรือจะยังไงเนี่ยนะลองฟังท่านเจ้าวาดนะครับ
ก็เปิดอยู่แค่วันเดียวนะ แค่วันพระอย่างเดียว จะใช้ทุกวันพระอย่างเดียว เราเปิดนานไหมครับ
ก็เปิดแค่ตีห้าครึ่งไปถึงหกโมง เพราะเจ็ดโมงก็ต้องขึ้นศาลาแล้วอันนี้เป็นสื่อเป็นสื่อที่ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมเขาได้รู้ เป็นเนื้อนาบุญอย่างบนหมู่บ้านไกลๆเนี่ยเขาก็ได้รู้เขายังมาร่วมทำบุญได้อะไรเงี้ย
เพื่อให้ญาติโยมเนี่ยมาวัดมาทำบุญมาสวดมนต์เข้าวัด ก็จะให้ญาติโยมได้ทราบว่าวันนี้วันพระนะ บางคนลืมใช่ไหมเอ้าวัน
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกก็ดีนะคนเท่าคนแก่จะได้
นึกได้นึกออกว่าวันนี้วันพระได้ยินเสียงเพลงจากวัดอะไรแบบเนี้ย เนี่ยทางวัดท่านก็บอกว่า

นะฮะเตรียมอาหารมาทำบุญไม่ทันนะครับ
ในมุมพี่มณัฐพี่มณัฐก็ถือว่าก็โอเคนะก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
เดือนหนึ่งก็มีวันพระอยู่แค่สี่วัน ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นพิธีต่างที่คนเข้ามาใช้พื้นที่วัด
งานบวชหรือจะมีงานศพอะไรก็ว่า
ก็ไม่ได้ดังมากนักใช่ไหมคะ